เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้นักเล่าเส้นน็อตวรริศมุ่งหน้าสู่ย่านประชาชื่น
เพื่อเรียนรู้เรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวบกสูตรต้นตำรับชาววังที่เก่าแก่กว่า หกสิบ ปีจากร้านปรุง
ต่อด้วยเมนูก๋วยจับน้ำข้นจากร้านก๋วยจับจรัสพัฒน์เจ้าเก่าแก่ขายดี
และปิดท้ายด้วยเมนูสปาเกตตี้ปลาเค็มจากร้านสปาเกตตี้เจ้าเก่าแก่ประจำย่านประชาชื่นสปาเกตตี้เฮาส์
ติดตามได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องทางไทยรัฐทีวีค่ะ